เขาปลูกแตงกวาแบบไม่ใช้ดิน
แบบไม่ใช้ดินเป็นการศึกษาการปลูกวิธีใหม่แล้วก็ได้ผลผลิตที่ดีด้วยฮะ
นายสมชายกงเซ่งนะครับอายุ สี่สิบเอ็ด ปี
เป็นเกษตรกรหมู่ที่ แปด ตำบลท่าหิน อำเภอสถิงพระจังหวัดสงขลา
ส่งขายให้กับลูกค้าในจังหวัดสงขลาอยู่แล้ว

ทดลองนำพืชชนิดอื่นมาปลูกในระบบเดียวกัน

ได้นำแตงกวาพันลูกผสมนะครับจำนวนหกสิบต้น
ทดลองปลูกในระบบไฮโดรโปนิกไร้ดินไงคุณ
ต่างจากการปลูกลงดินที่ต้องรดน้ำพรวนดิน

แล้วก็ในแปลงปลูกขนาดสองคูณสี่เมตร

ปลูกแบบนี้ปลูกแค่ ยี่สิบห้า วันก็เก็บเกี่ยวผลผลิตได้
ซึ่งแตงกวามีขนาดใหญ่ลูกสวย
นี่สมบูรณ์แบบนี้ คุณดูสิ สวยค่ะ

หากปลูกลงดินจะต้องใช้เวลา สี่สิบ วันให้คุณ
กว่าจะเก็บผลได้อันนี้ประหยัดเวลาไปได้อีกตั้ง สิบห้า วันนะครับ
ตอนนี้มีการเตรียมขยายแปลงปลูกเพิ่มเติมอีก

คือเป็นประสุทธิ์อาสาของอำเภอสถิงพระ
ฉีดวัคซีนและรักษาโรคสัตว์ให้กับชาวบ้านในพื้นที่
เพราะเรียนจบด้านการเกษตรมา
นี่แหละครับคนขยันจริงนะพี่น้องเกษตรกรของเรา